ไปดูครับที่ผมนำเรียนเอาไว้ที่จังหวัดลบบุรีครับ
ลูกเนี่ยแอบถ่ายคลิปโอ้ผมอ่านแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจ
แอบถ่ายคลิปแม่กำลังเสพยา
แล้วส่งไปให้ยายเพื่อให้ยายเนี่ยบอกผู้นำชุมชน
หลังจากทนไม่ไหวแล้วลูกบอกว่าเห็นสภาพแม่คือ

พังหมดแล้วช้ำหมดแล้วสมองนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ลูกเนี่ยนะฮะทั้งผู้ชายผู้หญิง
ของผู้หญิงคนนี้แอบถ่ายแม่แม่ของเขาสองคนเนี่ยนะฮะ

เพื่อให้ยายส่งผู้นำท้องถิ่น
เพราะสงสารแม่เหลือเกินตกเป็นธาตุยาเสพติด
สมองถูกทำลายหมดแล้วครับแล้วก็มีอาการ คือป่วยทางจิตเวทด้วยนะ
แม่กลายเป็นคนก้าวร้าวทำร้ายคนใกล้ชิด
ขโมยของชาวบ้านเขาเพื่อแลกเงินซื้อยาเสพติด
คนรอบข้างตอนนี้แล้วก็ชาวบ้านเอือมระอามากครับ
ก่อนหน้านี้ผู้นำท้องถิ่นนะครับรับทราบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็พยายามช่วยกันแก้ปัญหาโดยลงพื้นที่ไปพาตัวผู้หญิงคนนี้
อายุสามสิบหกปีนะครับส่งโรงพยาบาลไปบำบัดไปรักษามาระยะหนึ่งแล้ว
แม่คุณผู้ชมคุณวราพรครับ
พอกลับจากสถานบำบัดได้ไม่นานผู้หญิงคนนี้ก็กลับไปเสพยาเสพติดอีก
จนเป็นที่มาของการที่ลูกเนี่ยถ่ายคลิปตอนที่แม่กระทำผิดซ้ำ
เพื่อจะส่งให้ยาย ล่าสุดนะครับคุณยายก็เอาคลิปส่งผู้นำท้องถิ่น ค่ะ
บอกยาที่จะรักษาเนี่ยคือเหมือนกับท้อใจแล้ว
ยาที่จะรักษาไม่ต้องส่งให้ลูกสาวแล้วนะ
หมายถึงคนที่ติดยาเนี่ยเพราะยังไงก็ไม่หาย
หลานแอบถ่ายคลิปส่งมาให้นะครับ
กลับถึงบ้านก็มาเสพยาเสพติดหมายถึงกลับจากสถานบำบัด
ทั้งที่โอ้โหอ่านตรงนี้แล้วมันน่า ทั้งที่ออกจากสถานบำบัด
อย่านับอย่านับวันนะเขาบอกว่าออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมง
ไปหายามาเสพได้แล้ว โอ้แสดงว่ายาก็หาง่ายด้วย
นี่แหละครับเป็นประเด็นครับคุณวราพร
อาการป่วยทางจิตก็ไม่ดีขึ้นครอบครัวบอกหมดทางแล้ว
ก็เลยวิงบอลอย่างที่คุณวรพรตั้งข้อสังเกตนะครับ
เขาบอกว่าตำรวจอยู่ไหนปปศจังหวัด
ทางอำเภอมาช่วยหน่อยยาเสพติดมันหาง่ายเหลือเกิน
ออกจากสถานบำบัดกลับมายังไม่ถึงวันเลย
นับเป็นชั่วโมงพอเขาสามารถไปหายาเสพติด
มาเสพได้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเดียวดาย
อย่าเดียวดายผู้นำชุมชนให้สู้กับปัญหานี้นะครับ
โอ้โหคือบ้านหลังนี้นะครับยาเสพติด
เปลี่ยนแม่ที่เคยอบอุ่น
เป็นแม่ที่เป็นธาตุยาเสพติดไปแล้ว
เขาลงถ่ายข่าวนี้ไว้แบบนี้ฮะ
ครอบครัวก็เปลี่ยนไปเลยนะคะก็คงจะต้องช่วยกันหลายส่วนนะคะ
บำบัดก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ายาเสพติดต้องไม่มีให้หาได้
ไม่งั้นก็บำบัดไปก็เท่านั้นอย่างที่ยายบอกจริง